เรื่องของน้องฟ้าหน่อยนะครับ
ก็คนที่ทำร้ายน้องฟ้าเนี่ย
ตอนที่ตกอยู่ในขุมนรกในบ้านของเจ๊กั้งที่สิงห์บุรี
เจ๊กั้งในอ้วนมือขวาของเจ๊กั้ง
หรือว่าสามีเจ๊กั้งตอนนี้ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีหมดแล้ว

ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บ่ายวันนี้น้องฟ้า ซึ่งตอนนี้มาอยู่บ้านของพี่สะพ้าย
ก็อยู่กับพี่ชายด้วยที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลบบุรี

เพื่อจะไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางพมของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
มีพี่ชายกับพี่สะพ้ายไปด้วย
นี่คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตามติดชีวิตของน้องฟ้าในช่วงนี้นะครับไปดูว่าเออความคืบหน้าในการช่วยเหลือทั้งเรื่องของ
ความต่างเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ทางสหวิชาชีพนะครับก็คือพมอัยการจังหวัดนะครับ
แรงงานจังหวัดด้วยตำรวจด้วย มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากน้องฟ้า
แล้วก็มีประเด็นใหม่ที่ต้องถามกันเพิ่มด้วย
โดยเฉพาะเรื่องของการใช้แรงงานแล้วก็การค้ามนุษย์
เพราะระหว่างที่น้องฟ้าทำงานอยู่ในบ้านของเจ๊กั้งเนี่ย
มันเข้าข่ายลักษณะของการใช้แรงงานโหดแล้วก็การค้ามนุษย์
อย่างเช่นทำงานอยู่ตั้งนานเนี่ยเงินเดือนค่าจ้างนี้ไม่ได้เลย
แถมยังถูกทรมานอีกนะฮะ
ถูกทำร้ายจนแบบบาดเจ็บน่วมไปทั้งตัวหนีออกมาหลายรอบ
ก็ถูกตามตัวเอาตัวกลับไปอีก
หลังจากให้ข้อมูลเรียบร้อย
คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้คุยกับน้องฟ้านะฮะ
นี่คุณจรนะฮะพี่ชายของน้องฟ้าก็นั่งคุยด้วยกันนะครับ

คืออย่างเมื่อวานนี้เนี่ยที่คุณชมพู่สลันพัฒน์ได้เข้าไปในบ้านของเจ๊กั้งนะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเจ๊กั้งถูกคุมตัวไปแล้ว นะ

สามีเจ๊กั้งก็ถูกคมตัวไปด้วยเหมือนกัน
แล้วน้องชายสามีของเจ๊กั้งเนี่ยเขาเปิดบ้านให้เข้าไปดู
คือน้องฟ้ากับคุณจรเขาบอกเขาได้ดูข่าวทางไทยรัฐนิวโชว์นะ ค่ะ
แล้วเห็นเนี่ยฮะภาพเนี้ยที่เราได้นำเสนอกันไปเมื่อวานเนี้ย
เขาบอกโอ้โหทำไมบ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดนี้
ไม่เคยเห็นสภาพบ้านเป็นแบบนี้หมดเลย

มันเหมือนกับถูกปรับเปลี่ยนทำความสะอาดใหม่หมดนะ
มันเหมือนกับต้องการให้สิ่งต่างที่มันเคยเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้มันถูกลบเลือนไปหรือยังไร
นี่ฮะ แล้วจุดหนึ่งเนี่ยน้องฟ้าเขาเห็นภาพบรรดาสุนัขไซบีเรียนของเจ๊กั้งสามสิบกว่าตัว
นี่ฮะน้องฟ้าบอกโอ้โหคิดถึงเลย
น้องฟ้าเขารักของเขาเขาเลี้ยงมาสุนัขเหล่านี้
แม้จะถูกใช้ให้เลี้ยงแบบเหน็ดแบบเหน็ดเหนื่อยหนักหนาสาหัสเหลือเกิน

แต่น้องฟ้าบอกผมก็รักผูกพันนั่นแหละ
แล้วสุนัขหรือว่าแมวของเจ๊กั้งมันไม่ได้ผิดอะไรด้วย
คนที่เขาบังคับใช้ผมเนี่ยมันคือเจ๊กั้ง คือในอ้วนหรือว่าสามีเจ๊กั้งก็แล้วแต่
คือสุนัขพันธ์ไซบีเรียนเนี่ยน้องฟ้าบอกว่านี่ก็คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผมไม่กล้าหนีในตอนแรกนะ
แม้จะถูกทรมานถูกทำร้ายต่างเพราะทุกตัวเนี่ยแต่ละตัวที่แรกมันมีไม่กี่ตัว
อยู่ไปอยู่มามีเป็นสามสิบตัวเนี่ยน้องฟ้าบอกทำคลอดมากับเองทุกตัวเลยนะฮะ
เวลาที่มันตั้งท้องแล้วมันคลอดมันตกลูกออกมาเนี่ยครับ
ก็ดูแลอยู่นาน
เราดูแลแบบผูกพันมากเลยไหมคะตอนนั้นกับหมา
ครับก็เพราะหมาเลยถึงไม่ออกไปไหน
นี่ฮะแล้วตอนที่น้องฟ้าอยู่ก็เคยมีคลิปปรากฏนะเนาะ ต้องวิ่งพาหมาออกกำลังกาย ค่ะ
เช็ดอึเช็ดชีแปลงขนนวดเนิด เอาอาหารเอาขนมให้
คือวันนี้เนี่ยถ้าสังเกตดูคุณชมพู่สลันพัฒน์บอกว่าคือไปไปตามเรื่องราวของน้องฟ้าอยู่ตลอดแทบทุกวันเนี่ยนะฮะ
คุณชมพู่บอกเป็นวันที่น้องฟ้าโอ้โหพูดแล้วก็อธิบายแบบค่อนข้างเยอะแล้วก็ยาวมาก
เพราะว่าน้องฟ้าบอกว่าคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงสุนัขเหล่านี้จริงๆส่วนคุณจรพี่ชายของน้องฟ้านะครับ
บอกว่าตกใจเหมือนกันหลังจากดูข่าวไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืนนี้แล้วเห็นสภาพในบ้านของเจ๊กั้ง
มันไม่เหมือนกับหลังเดิมที่น้องฟ้าเคยอยู่ทุกอย่างมันเหมือนกับถูกเคลียร์ไปหมด
เหมือนต้องการจะปกปิดอะไรหรือเปล่านี่ถ้าทาสีใหม่นี่คิดว่าบ้านคนละหลังเลยนะคุณจรบอก
โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นห้องนอนน้องฟ้าเนี่ยโอ้โหมันดูสะอาดมาก
คุณจรบอกที่เสียดายที่สุดก็คือเห็นคนที่ดูแลบ้านตอนนี้เขาบอก
เขาเก็บข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าน้องฟ้าทิ้งไปหมดแล้ว ตอนนี้ทำเป็นห้องเลี้ยงแมวแล้ว ค่ะ
ตอนนี้เขาเสียดายเสื้อสีชมพูลายการ์ตูนของน้องฟ้าน้องชายเขามาก
นี่ฮะเพราะนี่คือเครื่องนุ่งห่มเพียงชิ้นเดียวที่น้องชายเคยมีตอนที่อยู่บ้านเจ๊กั้ง
แม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งความทนทุกข์ทรมานแต่เขาบอกเขาก็อยากจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
มันเหมือนกับเป็นเสื้อที่น้องชายเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาแบบโอ้โหตั้งแต่เคยหลบหนีออกจากบ้านครั้งแรกอะ ค่ะ
ดีครับดีครับ ดี ดีดีหมดทุกอย่างเลย คือถ้าทาสีใหม่ได้ก็จะดีเลยนะ จริงๆ
ผมก็ไม่ได้ประชดนะเพราะว่า ก็ ก็คือทุกอย่างก็อย่างที่บอกว่า เหมือนเหมือนเหมือนต้องการเหมือนแขกรับเชิญแหละ
คือจะเข้าไปไหนก็ต้องทำทุกอย่างให้สะอาดก่อน นะก็คือไม่มีเหลือสักชิ้นหนึ่งก็ถือว่าดีครับ
เสื้อผ้าที่บอกว่าเอาไปทิ้งเขาบอกว่าฟ้าไม่อยู่แล้วเลยเก็บเสื้อผ้าฟ้าไปทิ้งเพราะว่าฟ้าคงไม่ได้กลับมา
อยากได้อยู่ครับอยากได้อยู่ถ้าหามาได้ผมอยากได้ผมจะเอาใส่กรอบประมูลราคาเล่นนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมอยากได้
คือเมื่อวานคนที่ดูแลบ้านให้เจ๊กั้งบอกว่าเอ๊ะบาดแผลตามร่างกายต่างของน้องฟ้าเนี่ยถูกหมากัดหรือเปล่า

รถล้มหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะฮะคือแม่ แผลหมากัดมันจะกัดอะไรกันเยอะขนาดนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมีคำตอบให้กันแล้วกันนะ

คือต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูนะเดี๋ยวจะรู้ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไงกันแน่
ต่อให้เจ๊กั้งในอ้วนหรือสามีเจ๊กั้งทำร้ายร่างกายน้องฟ้าขนาดไหนสุนัขเหล่านี้ มันไม่ได้ผิดอะไร

สุนัขพันธ์ไซบีเรียนที่น้องฟ้าเคยเลี้ยงสามสิบตัว
มีสุนัขพันธ์ไทยหลังอานหนึ่งตัว

หมาไทยสี่ตัว

ตอนนั้นน้องฟ้าก็ทำงานหนักมากนะ

แต่ตอนนี้มีคนงานคนใหม่แล้วคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะครับ

เพิ่งจะเข้ามาทำงานที่บ้านเจ๊กั้ง
หลังจากที่เจ๊กั้งถูกจับดำเนินคดี

ในการเปิดบ้านเจ๊กั้งแล้วก็เข้าไปถ่ายทำนะคะ ครับ
นางสาวสิริพรบอกว่าการดูแลสุนัขเนี่ยนะ
เธอก็ทำเหมือนที่น้องฟ้าเคยทำทุกอย่างเลย

ตื่นตีสี่ป้อนนม
ตอนเช้าก็จะให้แบบป้อนนมก่อนนะ
ช่วงบ่ายให้อาหารบ่ายแก่มีผลไม้ให้ด้วยกล้วยน้ำวา
แล้วก็ต้องปล่อยออกมาวิ่งเล่นครับวิ่งเล่นพักผ่อนชีอึรอบบ้าน
นายจ้างย้ำว่าต้องทำทุกอย่างให้สุนัขอารมณ์ดี
นี่ค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยถามถึงเรื่องของการใช้ความรุนแรงของนายจ้างนะคะ
เธอบอกว่าตั้งแต่มาอยู่ก็ไม่ได้เห็นอะไรที่มันผิดปกติเธอก็เพิ่งมาอยู่ไงเพิ่งมาอยู่ทีหลัง

ต่างเนี่ยนะคะยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ คุณสิริพรคนนี้ที่เข้าไปทำงานนะคะบอกว่าก็ทำความสะอาดให้นะตากหมอนตากที่นอนให้ด้วย ใช่ค่ะยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ครับ อ๋อยังอยู่นะฮะ ครับ
ส่วนนายทวีปอายุสามสิบสามปีคนดูแลบ้านเจ๊กั้ง
คนนี้อยู่มาแปดเดือนก็จะทับซ้อนกันหน่อยช่วงที่น้องฟ้ายังอยู่นะคะเขาก็พา

เขายืนยันว่าตอนที่อยู่ที่นี่ทุกคนปฏิบัติกับน้องฟ้าดี
การอยู่การกินไม่เคยขาด
ของในตู้เย็นเปิดกินได้ตลอด
รองเท้ามีใส่ไม่ใช่เท้าเปล่าอย่างที่มีข่าว
นายทวีปบอกผมเป็นคนไปซื้อรองเท้ามาให้ฟ้ากับมือผมเองอืม

สภาพบาดแผลที่ตัวฝานายทวีปคนดูแลบ้านเจ๊กั้งบอกว่า
ก็ไม่ค่อยเชื่อ
ว่าบาดแผลทั้งหมดที่ตัวน้องฟ้าเป็นบาดแผลที่ถูกเจ๊กั้งทำร้ายร่างกาย

อันนี้นายทวีปบอกนะแต่นายทวีปอยู่มาแปดเดือนนะคะ

บอกว่ามันน่าจะเป็นแผลจากรถล้ม
ส่วนหนึ่งที่แผลเน่าเพราะน้องฟ้าไม่รักษาความสะอาด

เวลาเป็นแผลถูกหมากัดถูกขวน
น้องฟ้าก็ชอบปล่อยไว้แบบนั้นไม่ดูแลไม่รักษา
นายทวีปบอกว่าผมทำงานที่นี่ผมก็มีความสุขดี
แล้วผมก็จะอยู่ที่นี่จะทำงานที่นี่จะรับจ้างทำงานให้กับเจ๊กั้งต่อไป
ไม่กลัวครับกลัวทำไมครับ รู้สึกยังไงที่แบบเจ๊กั้งจับตัวที่นครปฐม ฟางเขาบอกว่าเออเนี่ยทำร้ายร่างกาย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
ก็ดีครับก็ให้กินดีอะไรอยู่ดีหมดทุกอย่างเงินทอง
ก็ได้ครับไม่มีครับทำร้ายร่างกาย
ก็เป็นมุมของนายทวีปคนดูแลบ้านเจ๊กั้งนะที่อยู่มาแปดเดือนนะคะ
จักรยานยนต์ล้มรถล้มหรือเปล่า

หมาขวน แมวขวนหมากัดแมวขวนแล้วไม่รักษาปล่อยทิ้งไว้ไม่ดูแลตัวเองหรือเปล่า
แต่แม้ถ้าดูจากสภาพร่างกายของน้องฟ้าเนี่ยก็เราตามข่าวมาตั้งแต่วันแรกนะ

คือวันนี้ที่เห็นเนี่ยคือดีขึ้นแล้วนะ แต่ยังไม่สุดๆนะครับแต่วันแรกๆที่เจอนี่น่วมเลยนะฮะเละเลยนะครับ
คือยันอวัยวะเพศอะ ทั้งตัว คือจักรยานยนต์จะล้มแบบนี้
หมากัดแมวขวนแล้วก็ไม่ดูแลรักษาตัวเองหรือเปล่าปล่อยให้เป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย

เพราะว่าเมื่อวานนี้ทนายเกิดผลแก้วเกิดที่มาช่วยดูแลเรื่องคดีความต่างให้กับน้องฟ้า
คุณผู้ชมครับได้เปิดเผยฟิล์มเอ็กซอเรย์ร่างกายน้องฟ้า
เพราะเดี๋ยวต้องไปรักษากันหลายอย่างเรื่องของร่างกายเนี่ย
เราให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์กันเป็นจุดดีกว่า
ว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะ มันเป็นหมากัดแมวข่วนแล้วไม่ดูแลตัวเองหรือเปล่า ค่ะ
ไม่อยากสรุปเองนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชเฉพาะทางเนี่ยให้ท่านตรวจสอบให้ดีกว่า
คุณหมอวีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับ
จากมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธหรือว่ามสวนะครับ
เทียบเทียบกับภาพถ่ายภาพจริงของน้องฟ้าด้วยนะครับ
นี่เราคุยกับน้องฟ้าแล้วนะน้อง ฟ้าเขายินดีนะฮะ ค่ะ
ข้อมูลการแตกหักแต่ละจุดตามร่างกายของน้องฟ้า
เอาใบหน้าก่อนใบหน้าไปถึงกระดูกเชิงกรานเลยนะ ไล่ฟัง

ผมได้พูดคุยข้อมูลในเบื้องต้น
เกี่ยวกับการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลของน้องฟ้ากับทางทนายเกิดผล
และจากการปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านรังสีวิทยา
ก็พบว่ามีการหักของกระดูกของน้องฟ้าเนี่ยทั้งเก่าและใหม่หลายตำแหน่งทั่วร่างกายครับ
คือคุณหมอบอกว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณหมอวีรศักดิ์เนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
บอกว่าอาการบาดเจ็บของน้องฟ้าเนี่ยจะมีทั้ง จุดที่เป็นของเก่าแล้วก็จุดที่เป็นของใหม่
เราเริ่มจากใบหน้าตรงนี้ก่อนนะครับเราทำภาพเปรียบเทียบนะฮะภาพตัวจริงของน้องฟ้ากับภาพจากฟิล์มเอ็กซเรย์
จะเห็นว่ามีกระดูกแตกอยู่สองฝั่งเลยนะฮะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
มีการหักของกระดูกที่บริเวณกรามนะที่กรามของน้องฟ้าก็เลยผิดรูปนะ
เพราะว่ากรามซ้ายเนี่ยเคลื่อนจนเบี้ยว เนื่องจากร่างกายเนี่ยต้องประสานกระดูกที่แตกเองนะไม่ได้ผ่านกระบวนการรักษา
กระโหลกด้านซ้ายก็ร้าวนะฮะอันนี้ส่วนของใบหน้า กระโหลกนะครับ ที่กระดูกที่มือ เดี๋ยวเปรียบเทียบกับนี่มือจริงของน้องฟ้าเลย
จะเห็นว่านิ้วมือนี่หักโดยเฉพาะนิ้วชี้ทางด้านซ้าย ฟิล์มเอ็กซเรย์ก็เห็นชัด กระดูกฝ่ามือก็เคยหักนะฮะ คือนิ้วก็คดหมดแล้ว
ตอนนี้น้องฟ้าบอกหยิบจับอะไรแบบแทบไม่ได้อะลำบากไปหมด เพราะว่า พอถูก กระทำไปแล้วเนี่ยไม่ได้ผ่านกระบวนการรักษาตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง
ปล่อยให้มันหายเองอย่างเงี้ยมันก็เนี่ยบิดเบี้ยวไปหมด กระดูกต้นแขน คุณหมอบอกว่าดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยพบว่าเคยหักทั้งสองข้างแล้วเป็นการหักที่หักมานานแล้วด้วย แล้วก็มีร่องรอยของกระดูกที่แตกด้วย ถ้าดูจากฝั่งแขนซ้ายกระดูกแตกร้าวฝั่งแขนขวา กระดูกก็แตกร้าว นี่นะฮะมือแขน ดูลำตัวฟิล์มเอ็กซเรย์ลำตัว
กระดูกซี่โครง มีรอยหักทั้งเก่าและใหม่หลายตำแหน่งนะฮะคุณหมอนี่วงให้เห็นเป็นจุดๆเลยนะครับ แล้วเวลาซี่โครงหักเนี่ยคนเรามันจะเจ็บมากนะฮะเพราะกระดูกเนี่ยเป็นส่วนพยุงร่างกายนะกระดูกซี่โครงเนี่ย กระดูกไหปลาร้าหักด้วยนะครับ สรุปคือซี่โครงซ้ายหักหมดเหลืออยู่สี่ซี่ ซี่โครงบางส่วนก็แตกร้าว กระดูกเชิง

ทั้งหมดคือบาดแผลจากการรถล้มถูกหมากัดถูกแมวขวดแล้วไม่รักษาความสะอาดมันจะใช่เหรอเอาเอาง่ายเนี่ยถ้าเกิดว่าหมามันจะกัดเนี่ยมันจะกระโดดกัดถึงเชิงกรานถึงซี่โครงเนี่ยจะกัดเป็นซี่วันนี้ซี่นึงวันนี้ซี่นึงอย่างนี้เหรอรถล้มแล้วล้มแล้วล้มไปอีกอย่างนี้เหรอจนกระดูกอะไรพวกนี้บิดเบี้ยไปหมดอย่างนี้
ของน้องฟ้าในวันนี้นะครับ คดีความต่างๆทนายเกิดผลบอกว่าไม่ทิ้งนะฮะเดี๋ยวดูให้ต่อ นะคะ